ร้อนระอุก้าวไกลหลักฐานใหม่ที่ว่าคราวนี้มาเป็นคลิปเสียงอ่า
คุณผู้ชมก่อนหน้าเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการถือหุ้นไอทีวีของคุณพิธาเนี่ยนะคะ
มาเป็นบันทึกการประชุม ถูกไหมอ่าใช่
แล้วก็บอกว่าบริษัทเนี่ยยังคงดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่ออยู่ในบันทึกการประชุมนะ
แต่เมื่อคืนนี้สดร้อนค่ะคุณแยมถาปนีมีการเปิดคลิปเสียงคลิปนี้ออกมาด้วย
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะคุณแยมเปิดคลิปการประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวี
ในรายการข่าวสามมิติแหละเป็นการจับพิรุษการร้องการถือหุ้นไอทีวีของคุณพิธา
นี่เอาจริงมันก็มีคนตั้งสังเกตว่าเอ๊ะนี่จะมาล้มพิธาหรือเปล่า
จะมาเป็นอะไรที่สกัดไม่ให้เดินไปสู่เส้นทางนายกรัฐมนตรีได้หรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้าเปิดหลักฐานเป็นบันทึกการประชุมไอทีวีตั้งแต่ ยี่สิบหก เมษาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ยืนยันว่าไอทีวียังทำสื่ออยู่ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยในเอกสารการประชุมระบุว่า
นายพานุวัฒน์ขวัญยืน ผู้ถือหุ้นเนี่ยสอบถามว่าไอทีวีเนี่ยมีการดำเนินการเกี่ยวกับสื่ออยู่ไหม
แล้วประธานในที่ประชุมเนี่ยตอบว่าปัจจุบันบริษัทยังมีการดำเนินกิจการอยู่
ทีนี้คุณผู้ชมเห็นหน้าจอแบบนี้แล้วใช่ไหมวันนี้ ฟังดีนะ
สิ่งที่จะเปิดให้ฟังต่อไปนี้เนี่ยเป็นคลิปการประชุมแล้วมันไม่เหมือนบันทึกการประชุมนี้เลย
มันต่างกันเอาลองฟังค่ะ
ไม่ทราบว่าผู้ถือหุ้นมีข้อซักถามอื่นๆอีกหรือเปล่าครับ
มีคำถามจากคุณภานุวัฒน์ขวัญยืนมาด้วยตนเองนะครับ
มีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือทีวีไหมครับ
ตอนนี้บริษัทยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆนะครับ
ก็รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อนนะครับ
ชัดไหม ชัดไหม ตอนนี้บริษัทไม่ได้มีการดำเนินการอะไร
รอผลคดีให้สิ้นสุดก่อนเอ้ยแล้วทำไมมันไม่เห็นเหมือนบันทึกการประชุมที่ออกมาก่อนหน้านี้
สรุปคือเราต้องเชื่ออันไหนคะเราต้องฟังอันไหนคะ
อันหนึ่งเป็นบันทึกที่เป็นการพิมพ์ใช่ไหม ส่วนอีกอันหนึ่งเป็นบันทึกที่เป็นคลิปเสียง ใช่
เป็น คลิปเลย นะคลิป การประชุมเลย นะ เออฟังเสียงได้เองเลยนะ ที่หนึ่งในผู้ถือหุ้นอะเออก็ นั่นไงนั่นไง
ทีนี้พอมันไม่ตรงกันคุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องตรวจสอบนะว่าข้อเท็จจริงจะเป็นยังไง
ดูสิพอเราเอาขึ้นชัดดูเห็นไหมมันไม่เหมือนกันเลยค่ะ
แต่ว่านอกจากนี้มีความคิดเห็นจากอดีตกรกตค่ะ
นางสดศรีสัตยธรรมมองว่าอนาคตของคุณพิธา
จะไปต่อได้ไหมเนี่ย
คุณสดศรีบอกว่าขึ้นอยู่กับชะตากรรม

ที่ระบุว่ารู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิแต่ก็ยังฝ่าฝืนใช่ไหม
อันนี้โทษแรงมากทั้งจำทั้งปรับ
เราย้ำกันอยู่แล้ว แล้วก็มีโอกาสถูกเพิกถอนอืม

กรณีของคุณพิธาก็ยอมรับแต่แรกนะ

อันนี้ขึ้นอยู่กับเบื้องบน แล้วทีนี้ก็เลยถามไงครับ
บอกว่าเอ๊ะเบื้องบนเบื้องบนคือใครคะคุณสดศรี

คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้า

อดีตผู้สมัครของพรรคอนาคตใหม่

ก็จะต้องโดนเหมือนกับคุณธนาธรนะ

ที่ตั้ง คำถามในที่ประชุมผู้ ถือหุ้นเนี่ยและ เป็น คนบริวาร

ก่อนจะลงเลือกตั้ง
เมื่อ ก่อนสมัครสอสอปีนี้

หุ้นที่เขาถืออยู่เนี่ยหุ้นของคุณนิก
แล้วขายให้กับคุณพานุวัฒน์เนี่ย

นี่แหละ โอ้ยเดี๋ยวต้องตามกันต่อเลยจริงๆค่ะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าพี่แยมฐาปนีจะมีการเปิดเผยอะไรเพราะก่อนอันนี้เขา
ก็เปิดเผยด้วยว่าที่ทำการของ ไอ ที วี ณตอนนี้นะ ดันไปตรงกับที่ทำการของบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง อ่า
คุณผู้ชมมาแล้วเรื่องคำร้องที่จะขอให้ยุบพรรคก้าวไกลเนี่ย

มีทั้งปราศัยหาเสียงพาดพิงสถาบัน
มีเรื่องยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบ

คุณช่อพันนิกากับคุณธนทรที่ไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงพักเก้าไกลเนี่ย
มีพฤติกรรมครอบงำพักหรือเปล่า
แล้วก็มีอะไรอะเอาไอ้รูปค้อนเขียวมา
อะไรเรื่องการปกครองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ทั้งหมดนี้ครับนายทะเบียนพักการเมือง
ไม่รับเลยนะปัดตกหมดเลยสี่คำร้องครับที่มีคนมายื่นเนี่ย
แล้วขอให้กรกตส่งไปยังสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัย

โดยข้อหาข้อกล่าวหาที่บอกทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชม
มีทั้งนายปฏิพัฒน์สันติพาดาผู้สมัครของพรรคก้าวไกล
ไปให้ร้ายพาดพิงสถาบัน
แล้วก็มีที่พักมีนโยบายยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบ
แล้วก็มีกรณีที่คุณอมรัตน์ โพสต์จุดยืนมาตรา หนึ่งร้อยสิบ

คุณธนทรกับคุณพันนิกามีพฤติกรรมควบคุมครอบงำ
หรือว่าชี้นำกิจกรรมของพรรค
ทั้งหมดนี้ครับนายทะเบียนของพรรคการเมืองพิจารณาแล้วเห็นว่า
ไม่มีมูลครับก็เลยสั่งยุติเรื่อง ค่ะ
แล้วตอนนี้คุณพิธาเป็นอย่างไรบ้าง
เก็บตัวไปสองวันครับหลังจากที่ไปที่ไหนนะ
ภูเก็ต อ่าไปขอบคุณประชาชนใช่ไหม ภูเก็ตวันศุกร์
แล้วเสาร์อาทิตย์ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใช่ไหม?
คือ ไม่ได้ออกไปไหน อ๋อ ก็มีเออมีความเคลื่อนไหวทางโซเชียลนะ
นี่ฮะใส่เสื้อผ้าพื้นเมืองของภาคต่าง
กับข้อความว่ามาครับผ้าพื้นเมืองของดีของเด็ด
จากแต่ละพื้นที่ทั่วไทยใครตอบได้บ้างว่าผ้ามาจากที่ไหนบ้าง
ส่วนใครมีฝากร้านอยากจะฝากร้านฝากได้เลยใต้โพสต์
ขอให้ขายดิบขายดีกันทั่วหน้าครับนี่แหละฮะมีแค่นี้เลย
ส่วนไอจีส่วนตัวก็มีการลงภาพตอนซ้อมเทนนิสอยู่ฮะ

ไม่ติดนะเขาลือกันว่าเออคุณพิธาติดโควิด
แล้วก็บรรดาว่าที่สอสอพักเก้าไกลเนี่ยที่ไปภูเก็ตกัน
มีคนติดโควิดไม่มีครับแข็งแรงดี
เพื่อความสบายใจของคนใกล้ตัว
ที่ไปร่วมกับคุณพิธาในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา

เพราะคุณพิทาติดโควิดแบบนี้